ดิฉันขอเล่าเรื่องคนหล่อก่อนดีกว่านะคะ

คุณแท็กพระรันยูนั่นเองนะคะ

สายฟ้าแลบก็จริงภรรยาท้องไปแล้วห้าเดือน

ตอนนี้แท็กพระรันยูจะเรียกว่าเขาเจ้าชู้
ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นสายครอบครัว

บอกชัดเจนเลยค่ะแท็กบอกว่า
วันนี้วันดีออกรถใหม่ให้ลูกดีกว่า

แฟนคลับด้วยเนี่ยชี้มาตรง

ก็ขอให้เอฟซีทุกคนโชคดีนะคะ
เอฟซีก็รอลุ้นกันต่อนะคุณ

ชื่อว่าน้องร่ำรวยนะคะงานนี้จะได้รวยๆเฮงๆนะคะแน่นอนว่าแฟนคลับอย่างพวกเราเราก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจะไปเสี่ยงดวงกันไปจับมือไว้แล้วรวยไปด้วยกันนะคะคุณ บางคนก็เข้ามาแซวว่าที่คุณพ่อว่าแหมไม่ค่อยจะเห่อลูกสักเท่าไหร่เลยนะคะ ค่ะ
แต่ก็มีอีกหลายคนนะขวัญที่แอบบ่นเหมือนกันว่าพูดแต่เรื่องลูกอยากจะเห็นภรรยาบ้าง
อยากจะเห็นคุณแม่คนสวยบ้างนะคะเมื่อไหร่จะเปิดตัวคุณเบลแบบเต็มที่แบบเห็นจะนะคะว่าตอนนี้สวยขนาดไหน
รวมไปถึงเป็นคุณแม่ตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างแฟนคลับก็เป็นห่วงเนาะแท็กเนาะ เออค่ะคุณ
เพราะบางบ้านเนี่ยห้าเดือนหายแล้วบางบ้านเนี่ยอาจจะเป็นแบบยาวนานมาหน่อย

ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยไลฟ์สดให้ดูนิดนึง
อันนี้ถือว่าเป็นการขอร้องแล้วกันนะคะคุณแท็กค่ะ